สำหรับบรรยากาศการเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ

ในวันนี้ก็ยังคงมีบรรยากาศให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

ว่าประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
อยากให้เดินทางไปในวันธรรมดา
ได้จนถึงสามทุ่มตรงส่วนวันเสาร์อาทิตย์
อยากให้พื้นที่กับคนต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ ใช่ครับบรรยากาศในวันนี้ถึงแม้ว่าเป็นวันทำงานตามปกตินะครับแต่ว่ามีประชาชนจำนวนมากครับเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวนมากทีเดียวนะครับติดตามบรรยากาศได้กับคุณรพีพันธ์ เรือนศรีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ กรุงเทพมหานครเร่งปรับพื้นที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนื
ของจิตอาสาและเต็นต์รอคอยของประชาชน
รองรับการก่อสร้างพระเมรุมาตรในท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้ค่ะ
รองรับการจัดระเบียบนะคะโดยคาดว่าจะสามารถสร้างเสร็จแล้วสามารถใช้การได้ภายในสัปดาห์หน้าค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครเร่งทำการปรับพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งเหนือ
ก่อนทำการลาดยางให้เต็มพื้นที่
รองรับการย้ายเต็นท์จิตอาสาและเต็นท์พักคอยของประชาชนบริเวณสนามหลวงฝั่งทิศใต้

เพื่อความสะดวกของประชาชนที่เดินทางมารอถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างพระเมรุมาตรที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้าค่ะ
เราจะปรับพื้นลงหินคุกแล้วก็ปูยาง
เพื่อเป็นพื้นที่ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมถวาย สักการะ พระบรมศพนะครับ ซึ่งตามแผน แล้วเนี่ย นะครับ เราคาดการณ์ว่าเราจะปรับหินคลุกที่พี่น้องประชาชน อยู่ที่ไม่ สบายปวดหัวตัวร้อน นะฮะ เข้ามารับใช้อยู่นะครับ สามารถเข้ามารับบริการ ได้เลยนะครับตรงนี้
ภายในวันศุกร์ แล้วก็ปูยาง ภายในวันเสาร์อาทิตย์
พื้นบริเวณนี้ก็แล้วจะแล้วเสร็จแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
เราจะเข้ามากางเต็นต์ นะครับ ประมาณจำนวนสักเจ็ดสิบหลัง
เพื่อให้เป็น เวร พื้นที่ของหน่วยงานราชการ นะครับต่างๆที่มาดูแลพื้นที่
บางส่วนก็เป็นที่พักคอยของพี่น้องประชาชนที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพ
ขณะที่ตลอดช่วงเช้านะคะประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมารอต่อคิว
เพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เต็นต์บนถนนหน้าพระธาตุตลอดจนทางเดินบนท้องสนามหลวง
เต็มไปด้วยประชาชนโดยมีเจ้าหน้าที่คอยจัดระเบียบและปล่อยให้เข้าทีละกลุ่ม
นายชูชาติอสุนีณอายุทยาชาวกรุงเทพมหานคร
ตั้งใจมาถวายสัตว์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า
เจ็ดโมงกว่า ผู้รับเสด็จนะครับเป็นนักเรียน เวลาท่านเสด็จไปไหนแล้วก็ พวกลูกเสือนี่จะมาคอยรับเสด็จครับ เพื่อจะให้คำปฏิญาณกับพระองค์ท่านต่อหน้าโกศว่าข้าพเจ้าจะทำดีเพื่อ ฉลองเบื้องยุคลบาทของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวครับ นอกจากนี้บรรดาจิตอาสาจากหน่วยงานภาครัฐ
ภาคเอกชนประชาชนยังคงเดินหน้าทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่อง

และเสื้อเก่าแลกเสื้อใหม่ค่ะ
มาก แล้วเด็กเนี่ยค่ะก็จะบางทีเด็กเล็ก ๆ ก็จะพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะว่ามากับใครอะไรยังไงเผื่อพลัดหลงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำสายรัดมือเพื่อที่จะบอกชื่อน้องบอกชื่อ
พ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อเผื่อว่าถ้าน้องพัดหลงไป
จะได้ ติดต่อกับพ่อแม่น้องได้ถูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเดินเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรทั้งสิ้น
ค่ะก็คือว่าเป็นโครงการที่

ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีหรือเสื้ออะไรก็แล้วแต่

ซึ่งเป็นเสื้อสีดำเป็นเสื้อเชิด

การพัฒนาสตรีและครอบครัว แปด จังหวัด

เจ้าหน้าที่ยังฝากเน้นย้ำให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของการแต่งกายนะคะ
ให้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกสีดำสีสุภาพนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงให้ใส่กระโปรงคุมเข่าเท่านั้นไม่ให้ใส่กางเกงนะคะ
ส่วนผู้ชายให้ใส่เฉพาะกางเกงสแล็กนะคะ
และรองเท้าหุ้มส้นทั้งผู้ชายผู้หญิง
หลังจากพบว่าทุกวันที่ผ่านมายังมีประชาชนแต่งกายผิดระเบียบค่ะ

รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ